ตำรวจกดดันไงลูกน้องกลัวกลัวก็มามอบตัว
ลูกน้องสองคนที่ว่าคุณผู้ชมฮะ บิ๊กและปอยครับ ฮะ
มีการประสานตำรวจนายหนึ่งบอกว่าจะขอมอบตัวที่ศาลาริมทางตรงนี้
มอบตัวตั้งแต่เช้าเลยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้สักเจ็ดนาฬิกาครับ
นี่บิ๊กจักรีฮะหรือว่านายจักรีแป้นน้อยอายุสี่สิบเอ็ดปีฮะ
ก็ประสานมากับตำรวจนายหนึ่งว่าผมขอมอบตัวครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจพัทลุงก็เดินทางไปรับตัวบิ๊ก
ที่ศาลาริมทางตรงนี้ในอำเภอนายงจังหวัดตรัง
แล้วก็พาตัวบิ๊กไปสอบสวนต่อที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สามสี่ พัทลุง
นอกจากนั้นแล้วตำรวจยังไปยึดกระบะอีซูซุสี่ประตูสีขาว

นี้ ซึ่งถูกจอดทิ้งไว้ในสวนมะม่วงพื้นที่หมู่ห้าตำบลพญาขันอำเภอเมืองพัทลุงครับ
ห่างจากบ้านบิ๊กแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น
พอยึดรถมาได้ก็ต้องตรวจสอบหน่อยว่าข้างในมีอะไรบ้าง

มีกระดาษซองกระดาษสีน้ำตาลด้วย

หมายเลขกทแปดเก้าหกหนึ่งพัทธลุง

ถ้ายังจำก็ได้คือรถที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ที่มีใครสักคนหนึ่งขับไปรับเสียแป้ง
หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลนั่นเองครับ

ยอมรับว่าไปเยี่ยมเสียแป้งที่โรงพยาบาล
แต่ไม่ได้ช่วยหลบหนีนะ

แกมาผมที่ตามหลังผมไม่ใช่รู้ มันขึ้นรถ ปี ตอนนี้ลูกหมาจำได้มั้งผมเขาไม่ตรงปี ผมขึ้นไปโรงพยาบาล ไม่ถึงเดี๋ยวติดต่อปีไม่ได้มาครับ มาเนี่ยผมบอกเลยผมบอกเลย คือคือมึงก็มึงก็รู้แต่ว่ามีได้ปีเป็นวันเบอร์นั่นแหละ จ้าเลยผมขึ้นไป
เข้าใจว่าไม่รู้ว่ามีกล้อง
และเข้าใจว่ายังไม่เห็นตัวเองเดินคู่กับเสียแป้งมา
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา อ่าใช่
ก็จะให้การอย่างไรก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องหาหลักฐานพิสูจน์ทราบกันต่อไป

นี่คือคู่ตำรวจบอก
ซึ่งนอกจากบิ๊กแล้วตอนนี้คุณผู้ชมครับที่เบิร์ตบอกว่าเมื่อสักครู่ ครับ
ว่าเสียแป้งเนี่ยเริ่มจะโดนโดดเดี่ยวแล้ว
เพราะว่าปอยปอยคนนี้ก็สำคัญ
คนนี้นะครับก็มีปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เนี่ยที่เดินออกมาจาก อ่าพาเสียแป้งออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ในปอยหรือจีรวุฒิชุมศรีอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ลูกน้องเสียแป้งนี่แหละติดต่อคณะทำงานของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ
ท่านเป็นอดีตรองพบตรนะถูกดึงตัวมาช่วยงานคดีสำคัญนี้นะครับ
คือปอยบอกผมจะมอบตัวแล้วนัดกันที่หลังวัดท่าแคร์นะอำเภอเมืองพัทลุงครับ
เป็นจุดใกล้กับบ้านของเสียแป้ง ตำรวจก็ไปรับตัวในปอยนะครับ
เอาตัวไปสอบปากคำเลยที่กองร้อยตะเวนชายแดนที่สี่สามสี่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
จุดเดียวกับที่สอบบิ๊กนี่แหละ ในปอยเนี่ย ชิล ไม่มีท่าทีกังวล
คุณผู้ชมฮะดูเขาเดินนะไม่มีท่าทีกังวลอะไรพอเห็นตำรวจยกมือไหว้
ปั๊บก็เดินขึ้นบันไดไปห้องสอบสวน มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับ
รวมถึงพลตำรวจเอกสุชาตินะครับท่านอดีตรองผบตรที่ท่านมาช่วยงานนี้
มาสอบปากคำด้วยครับ พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ท่านให้สัมภาษณ์หลังสอบปากคำ
ปอยและบิ๊ก นะครับ ท่านบอ กว่าปอย กับบิ๊กเนี่ย ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูป คดีนะ หมายถึงตัว ตัวครับก็ ช่วงก่อน
โดยจากพฤติการนะพฤติการที่นะครับสอบสวนเบื้องต้นพบว่า
ทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นบุคคลที่เข้าไปช่วยเสียแป้งหนี
ทั้งคู่ทำหน้าที่ขับรถกระบะครับ ขับรถกระบะพาเสียแป้งไปส่งที่
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นคุณผู้ชมรอยต่อระหว่างพัทธลุงกับตรังนะ
จากนั้นเสียแป้งนะครับแล้วก็ลูกน้องมีลูกน้องอีกนะ
อันนี้ได้ข้อมูลเพิ่มนะได้ประสานกับบุคคลที่คาดว่า
เป็นคนสนิทให้ช่วยเหลือพาหนีต่อ หมดช่วงไปแล้ว
หมดช่วงของปอยกับบิ๊กไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับจากส่งเสียแป้งแล้วนะครับ
กับปอยก็แยกย้ายกันกลับบ้านที่พัทธรุงมารับลูกมารับเมีย
รู้แหละว่าตัวเองทำผิด จะหนีหนีปั๊บก็คิดว่าเออเดี๋ยวก็เงียบเรื่องเงียบๆก็ ครับ
ค่อยออกมาอยู่กันอย่างสบาย ที่ไหนได้เขาดูกันทั้งประเทศ เงียบได้ไงอะ
เขาตามกันทั้งประเทศคดีเนี้ยพอเห็นแบบนั้นเป็นข่าวดังครับ
เข้าใจว่าเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาได้กระทำผิดนะครับ
แล้วก็พยายามติดต่อหาคนที่มีส่วนหนึ่งที่เขาเชื่อ
เพื่อจะขอให้ช่วยนะครับ
แล้วก็จนกระทั่งสุดท้ายก็มีการมาติดต่อ

เขาได้บอกไหมคะว่าจุดที่เขาไปแยกย้ายกับเสียแป้งเอง

เมื่อกี้ที่ดอมเล่าข่าวไปเนี่ยนะบิ๊กอะตอนแรกบิ๊กคือโยเย
โยเยไม่ยอมรับนะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมแค่ขึ้นไปเยี่ยมเฉย
ไม่ได้ช่วยอะไร อ่าแต่ว่าพอช่วงเย็นพ่อแม่ของบิ๊กกับปอยมา
ครับมาเยี่ยมลูกชายพ่อของบิ๊กกับพ่อของปอยเนี่ย
เจอหน้าลูกชายก็นะครับก็เข้าไปคนหนึ่งเข้าไปรูปหัว
อีกคนนึงก็เข้าไปตบไหล่เบา ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นมีรายงานว่า อ๋อ
ในตอนแรกบิ๊กกับปอยเนี่ยยึกยักโยเย ยึกยักโยเย อ๋อ
แต่พอครอบครัวมาเยี่ยมครับกลับคำให้การยอมรับทุกข้อกล่าวหา
ก็คือครอบครัวก็น่าจะ ช่วยกล่อมหน่อย อ่า อ่ากล่อม อ่า
บอกว่าเออรับไปเถอะ ทำอะไรไว้เนี่ย ครับ
ก็สบายใจขึ้นนะนะนะครับตำรวจใช้เวลาสอบปากคำทั้งคู่นานห้าชั่วโมงครับ
จากนั้นพอตอนข้ามตำรวจกว่าสิบนายไม่ชิวแล้วครับ
ตอนตอนมามอบตัวชิวแต่ตอนนี้ไม่ชิวแล้วครับนะครับ
ตรึงกำลังตอนที่นำตัวปอยกับบิ๊กเนี่ย
ไปไปต่อไปอยู่ต่อที่สถานีตำรวจภูทร
นครศรีธรรมราชเนี่ยไปขังที่นั่นน่ะแยกเลยนะ นั่งรถคนละคันดูคุ้มกันเนี่ยคุณผู้ชม ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นไง อ่าครับ
นะครับพอไปถึงโรงพักเอาล่ะ

พี่ปอยคะพี่
ปอยได้พาเสียแป้งหลบหนีจริงไหมคะพี่?
พี่พูดนิดนึงค่ะพี่ พี่รู้จักเสี่ยแป้งได้ยังไงคะพี่บิ๊กคะพี่บิ๊กได้พาเสี่ยแป้งหลบหนีจริงไหมคะพี่ พี่บิ๊กได้ส่งกระเป๋าให้กับ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับติดต่อกัน
เสียแป้งจริงไหมคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
พยายามโดดเดี่ยวเสียแป้งกดดัน
บิ๊กมาแล้วปอยมาแล้วหมดยังอะ

หนอนเนี่ยเป็นชื่อที่ไม่ได้ปรากฏในช่วงแรก

แต่ว่ามีส่วนช่วยในการพาเสียแป้งหลบหนีครับ
หนอนชื่อจริงคือสุธิวัฒน์ขุนนรงค์อายุยี่สิบแปดปี
ก็คือข้อหาร่วมกันช่วยเหลือผู้ต้องขังเนี่ยในการหลบหนีนี่แหละ

แล้วก็กรุยทางนะคุณผู้ชมกรุยทางคุ้มกันเสียแป้ง

ที่ไปเอามาได้ที่ไป ยึดมาได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ส่วนเก๋งคันดำคันนั้นคือคันที่หนอนเนี่ยขับ
แล้วก็มีหลักฐานว่าหนอนเนี่ยพัวพันกับการรับเงินค่าใช้จ่ายในการหลบหนี

ทรายเมียบิ๊กที่โดนจับไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย

จากการตรวจสอบประวัติหนอนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เป็นอดีตนักโทษคดียาเสพติดและอาวุธสงคราม
ถูกจำคุกไปและพ้นโทษมาไม่ถึงหนึ่งปีครับ

ทั้งสิ้นในแปดคน จับไปแล้วหกก็เหลือแค่หนอนกับเสี่ยแป้งนี่แหละไม่แน่ใจว่าทั้งคู่ยังอยู่ อืม
ด้วยกันหรือเปล่านะ ส่วนรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมีสามคัน มีกระบะขาวมิตซูบิชิไทรทันปอยเนี่ยขับมีกระบะขาวดีแม็กสีขาวบิ๊กขับ ครับ

ของเสียแป้งตอนนี้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย

หรือว่าข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่า
เรื่องนี้พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธ
ก็คาดว่าอันนี้การคาดการณ์นะ คาดว่าเสียแป้ง ครับ

เจ้าหน้าที่น่าจะสามารถขยายผลไปสู่การติดตามตัวเสียแป้งได้ในระดับหนึ่ง
โดยเสียแป้งก็เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญครับมีคดีติดตัวแล้วก็ผ่านคดีมาเยอะ
อันนี้ ทางพลตำรวจตรีปิยวัฒน์บอกว่าตัวเสียแป้งเองก็น่าจะเรียนรู้อะไรมาพอสมควร

จะมีการประเมินสถานการณ์ได้และทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักกว่าผู้ต้องหาคนอื่น
แต่ตำรวจก็ไม่ได้หนักใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อจากนี้ก็คือ
ต้องไปตามจับกลุ่มตัวเสียแป้งแล้วก็หนอนมาให้ได้ครับ
แต่ถ้าหนอน สุธิวัฒน์ได้ยินข่าวนี้นะเหมือนกับที่บิ๊กกับปอยเขาได้ยินเนี่ย
หรือว่าญาติของหนอนเนี่ยนะได้ยินข่าวนี้ก็มามอบตัวเถอะ
ก่อนที่ตำรวจเขาจะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
ก็ถ้านอนหาทางติดต่อครอบครัวได้ก็บอกครอบครัวให้ติดต่อติดต่อตำรวจซะ
เออ ครับ ลำบากแล้วหนอน มอบตัวดีกว่า